ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะมีการเริ่มคลี่คลายลงไปแล้ว แต่ขยะพลาสติกก็ยังคงจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆวันค่ะ
ผู้บริโภคเองสามารถที่จะเริ่มต้นในการลดปริมาณขยะพลาสติกได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกร้านค้าที่มีการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายง่าย หรือจะเป็นการใช้บรรจุภัณฑ์ที่แบบใช้ซ้ำ
รวมไปถึงการคัดแยกขยะพลาสติกที่ใช้แล้วไปส่งที่จุดบริการรับคืนเช่นถังวนถุงถังเติมบุญค่ะ
ขณะที่สถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมของจุฬาได้มีการปรับหลักเกณฑ์ สาม นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น สาม ลีที่เราคุ้นเคยกันกับสถานการณ์ปัจจุบันมาปรับใช้เพื่อลดขยะ
เป็นแนวทางที่อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ในประเทศไทย
แต่ก็มีผู้ประกอบการบางรายบางรอบายรางรายที่แบบเป็นรายย่อยอะนะคะ
เริ่มมีการทดลองใช้มาตรการนี้แล้ว
รวมทั้งมีการใช้ระบบมัดจำส่งคืนภาชนะต่างๆให้กับร้านค้าอีกด้วย
อย่างไรก็ตามแนวทางเหล่านี้ถือว่าเป็นการที่จะเริ่มต้นในการลดขยะพลาสติกได้เป็นอย่างดี
ซึ่งขยะพลาสติกเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกด้วยลดขยะเพื่อโลกกันนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ